บอกว่าขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่ทำดีทุกท่านด้วย
รวมถึงมีความตั้งใจที่จะไปทำบุญตักบาท
แล้วก็ช่วงค่ำจะไปร่วมเวียนเทียน
ก็เสมือนโพลที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ออกสำรวจนะฮะ

ก็พบว่าประชาชนทราบว่าวันวิสาขบูชาคือวันอะไร
แล้วก็มีความตั้งใจในการที่จะทำดี
โดยเฉพาะการที่จะไปทำบุญตักบาทเวียนเทียนแล้วก็ปฏิบัติธรรมกันครับ
โดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสวนดุสิตโพนะครับ
สำรวจความคิดเห็นของเด็กเยาวชนและประชาชนในหัวข้อ
วิสาขบูชาจากกลุ่มตัวอย่าง สองพันสองร้อยสิบเอ็ด คน
ทั้งในพื้นที่กรุงเทพและก็ต่างจังหวัด
ผลสำรวจความคิดเห็นพบแบบนี้ครับ

ทราบว่าวันวิสาขบูชาเป็นวันคล้ายวันประสูจน์
วันตรัสรู้และวันคล้ายวันเสด็จดับขันทปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะครับ
ส่วนกิจกรรมที่ประชาชนจะทำเนื่องในวันสำคัญวันนี้
พบว่าร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสี่สาม ตั้งใจจะทำบุญตักบาท
รองลงมาร้อยละ หกสิบจุดสี่เจ็ด ตั้งใจจะไปเวียนเทียนนะครับ
แล้วก็ร้อยละห้าสิบสามจุดสองหกเข้าวัดปฏิบัติธรรม
ขณะเดียวกันครับผลสำรวจยังได้สอบถามความคิดเห็นประชาชน
เกี่ยวกับการส่งเสริมพระพุทธศาสนา
ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ต้องการให้กระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์
รณบรงค์ให้ประชาชนรับรู้อย่างทั่วถึง
เชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรม
สืบสารประเพณีที่ดี และก็ปลูกฝังกระตุ้นให้เยาวชน
ระหนักถึงคุณค่าความสำคัญวันวิสาขบูชา
รณรงค์ให้ประชาชนลดละเลิกอบายมุก
แล้วก็ถือศีลในวันสำคัญทางศาสนาด้วยนะครับ
และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือประชาชนมีความตั้งใจ
ที่จะไปทำบุญกันแบบครอบครัว
ก็พาทั้งลูกพาทั้งหลานคุณพ่อคุณแม่
และคนในครอบครัวไปทำบุญพร้อมกันนะครับ
ขณะที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทยนะครับ

สำหรับใครที่ต้องการที่จะทำดีในการบริจาคโลหิต

โครงการสาธุชนผู้ศรัทธาบำเพ็ญบุญบริจาคโลหิต

ก็จะจัดกิจกรรมขึ้นในวันนี้ครับ
เริ่มมาแล้วนะครับตั้งแต่แปดโมงครึ่ง

ในการที่จะต่อแถวบริจาคเลือดกันเยอะแล้วครับ

ผมชอบถือว่าให้เลือดให้ชีวิตต่อชีวิตให้กับคนอื่นนะครับ
กิจกรรมที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย

ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมเริ่มไปแล้วแปดโมงครึ่ง
แต่ว่าเปิดให้บริจาคโลหิตกันถึงเวลาสามโมงครึ่ง

แต่ว่าจริงบริจาคเขาได้ทุกวันนะ
ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า

จัดเป็นทานอุปบารมีที่ได้กุศลสูง
อีกทั้งเป็นการกระตุ้นให้บริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง

ทำให้มีปริมาณโลหิตที่เพียงพอแก่ความต้องการของผู้ป่วยนะครับ
โดยผู้บริจาคโลหิตในโครงการก็จะได้รับหนังสือธรรมะเป็นธรรมทานด้วยนะครับนอกจากการบริจาคใน ที่สภากาชาดที่กรุงเทพแล้ว ที่จังหวัดต่างๆนะ ครับเขาก็มีการรับบริจาคค่ะ อืม